ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นี่เหมาะที่สุด
เพราะว่าท่านเป็นพระอุปชาโดยตรงเลย
ส่วนท่านจะแข็งแรงพอที่จะออกมาเอง
หรือว่าจะให้ผู้แทนมาเช่นพระพรมโมลี
ซึ่งเป็นเลขาของท่านอยู่ในวัดปากน้ำเหมือนกันเนี่ย
ถือสารของท่านมาก็ย่อมได้
ยิ้มยิ้มยิ้มจะสุขได้ง่ายหนา ยิ้มยิ้มยิ้มดูสวยเป็นคำตาเรื่องราวพาจิตใจสดใสเอ่ย

สำหรับข่าวของวัดพระธรรมกาย
หรือว่าคดีที่กำลังจะดำเนินไปเรื่อย
ถ้าไม่มีอะไรติดขัดนะคะกับเจ้าวาดวัดนะคะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นภาพที่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เห็นในช่วงนี้นะคะ
ก็คือภาพของบิ๊กจิ๋วนะคะ

ก็ไปจริงคงจะไปเนื่องในวาระอื่นนะคะ
แต่ก็นักข่าวตามไปทำประเด็นว่าจะเกี่ยวข้อง
หรือว่าสมเด็จช่วงรักษาการสมเด็จพระสังฆราชนั้น
จะพูดจาอะไรเกี่ยวข้องกับคดี
หรือเจ้าอาวาสวัดธรรมกายหรือไม่นะคะ
ซึ่งอันนี้เป็นภาพข่าวที่ก็ใหญ่มาก

แต่วันนี้เราจะคุยกับอีกหนึ่งท่าน

จริงแล้วก่อนที่จะมาเห็นภาพสมเด็จช่วงเนี่ยนะคะ
แล้วก็พูดถึงช่องทางนี้
ว่าจริงน่าจะไปพูดคุยกับสมเด็จช่วง

ว่าอาจจะเป็นผู้เจรจากับเจ้าวาดวัดธรรมกาย
แล้วก็ดำเนินมาแนวทางนั้นจริง
อยู่ในวัดธรรมกายทั้งหมดสิบเก้าปีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าก็เดินออกมาจากวัดเนี่ยยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
จนถึงตอนนี้เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่เดินหน้า
ในการค่อยใช้ทุกวิธีเพื่อตรวจสอบ
การกระทำของเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะคะ
เราจะคุยกับนายแพทย์มโนเลาหะวณิชอดีตศิษย์ใกล้ชิดพระธรรมชโยสวัสดีค่ะอาจารย์ ยังแนะนำตัวเลขไม่ผิดนะคะ สวัสดีครับ ไม่ผิดครับถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้สื่อเนี่ยสปอร์ตไลท์มาที่อาจารย์เยอะ
นะคะแล้วก็ไม่ได้ถามแค่ความเห็นต่อคดีหรือการดำเนินคดี
ส่วนใหญ่จะถามความลึกซึ้งเข้าไปในนั้น
แบบแผนวิธีปฏิบัติวิธีคิดความรู้สึก
แม้กระทั่งคำถามแรกของดิฉันก็คือว่า
อาจารย์มโนคิดว่าตอนนี้เจ้าอาวาสยังอยู่ในวัดไหมคะ

ผมเชื่อว่ายังอยู่ดีกว่า

อาจารย์คิดว่าเจ้าอาวาสคิดจะหนีออกจากวัด
หรือคิดจะหนีออกจากประเทศไทยไหมคะ
ถ้ามีช่องทางนะครับ
หนีได้ท่านหนีแล้วนะครับ
เพียงแต่ตอนนี้คงกำลังชั่งใจอยู่ว่า
จะอยู่จะไปจะอยู่จะไปนะครับ
แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
ก็จะเชื่อว่าหลวงพ่อจะไม่หนีนะครับ
แล้วบอกว่าท่านอยู่ที่อาคารปลอดเชื้อ

อันนั้นผมไม่เชื่อว่าท่านอยู่ที่นั่นนะครับ
ผมเชื่อว่าท่านอยู่ที่อาคารภาวนา
อยู่ท้ายวัดเลยนะครับ
ทิศตะวันตกสุดของเนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่

ไม่ใช่อยู่ในที่อลังการ
เป็นธรรมกายเจดีอะไรมากมายไม่ใช่
จะอยู่ในที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่เนี่ย นะครับ
ค่ะ อาจารย์เอาอย่างนี้ก่อนนะคะ
ก่อนจะไปถึงว่าเจ้าอาวาสอยู่ไหนในความคิดของอาจารย์นะคะ
อาจารย์ไม่คิดเลยเหรอคะว่าเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจะมอบตัว

ในเมื่อลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็ยังเชื่อยังศรัทธา
ในตัวเจ้าอาวาสอยู่แล้วดูแล้วเนี่ยนะคะ
ก็สามารถที่จะสู้กันในกระบวนการยุติธรรมได้
ก็เปิดช่องมาตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้ามอบตัวก็เป็นไปได้
ยังไงก็ให้ประกันตัวอยู่แล้ว
ทำไมอาจารย์ไม่คิดว่าเจ้าว่าจะเข้าสู่กระบวนการเลยเหรอคะ?

จนถึงว่าวันนี้ผมก็ยังเชื่ออย่างนั้นนะครับ
คำถามนี้ก็มี มีรายการหลายหลายรายการนี่ก็ถามคำถามเดียวกันเนี่ย
แล้วผมก็ยืนยันว่าท่านไม่มีใจจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเลย
สาเหตุเพราะว่าผมรู้จักท่านนะครับเป็นการส่วนตัว
ผมรู้วิธีคิดของท่านว่าท่านคิดอย่างไรนะครับ
แล้วสาเหตุที่ท่านไม่อยากเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยไปมอบตัวเนี่ย
ไม่ใช่อะไรอื่นครับเพราะว่าท่าน มีอาการแพ้ กระบวนการยุติธรรม
เช่นจะต้องเข้าไป ปั๊มลอยนิ้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ ต้องไปถูกสอบ นะครับ
พนักงานสอบสวนจะมาสอบท่านเวียนกันมาสอบเนี่ยสอบแล้วสอบอีกนะครับ
ท่านจะทนไม่ไหว แล้วจะมีอาการทางทางร่างกาย เพราะท่านเป็นคนที่ละเอียดอ่อน
ท่านธรรมชโยเป็นคนมีความละเอียดอ่อนมาก แล้วมีความเป็นศิลปินสูงนะครับ
อะไรก็ตามที่ที่กระเทือนความรู้สึกท่านสักนิดนึง ท่านจะไม่รับเลย
เหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตอนที่มีข่าวว่าจะไปมอบตัวนะครับ
ตอนแรกที่อะไรที่ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก่อน แล้วตอนหลังก็เปลี่ยน นะครับ
ไปที่สพ สอ ของหลวงนะครับ ผู้คนก็เดินไปเยอะเลยพระเป็นพันเลยนะครับเดินข้ามจากวัดพระธรรมกายเนี่ย ค่ะ
ข้ามถนนไปยืนล้อมหมดเรียบร้อยญาติโยมใส่ชุดขาวไปยืนล้อมกันเนี่ยคอยกันเป็นชั่วโมง
สภ.คลองหลวง เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะครับให้มาพร้อมแล้วก็ขอประกันตัวแล้วจะไม่ขอลงจากรถ จะขอทราบ รับทราบข้อกล่าวหาบนรถของท่านเท่านั้น
แล้วก็ตกลงกัน ราคาเงินที่จะวาง
เพื่อเป็น เงินประกันนะครับห้าล้านบาทเงินประกัน ค่ะ

พอมีรถพยาบาลเท่านั้นแหละครับปั๊บ

เปลี่ยนหมดทันทีพระถูกเรียกกลับวัด
ญาติโยมถูกเรียกกลับวัดหมด
บอกว่าโลกหมุน
หัวหมุนเร็ว บ้านหมุน บ้านหมุน ค่ะ
คืออันนี้เป็นอาการที่
เป็นข้ออ้างที่จะไม่ออกมา

บอกว่านอนอยู่ตลอดลุกไม่ได้เลย

แพทย์ต้องประคองแบบไข่ในหิน

จะหัวหมุนได้ยังไงผมยังสงสัย
พลิกตัวแล้วหมุนหรือว่าอะไรนะฮะ

คือตอนก่อนที่จะมีข่าวว่า
บ้านหมุนแล้วก็ไม่ได้ออกมามอบตัวเนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นที่เตรียมกันไว้หมดแล้วที่มีการ

ไม่ครับผมเขียนในไลน์บอกเพื่อนเลยว่า
จะมีเหตุที่คาดคาดฝันไม่ถึงเนี่ย

แรงบีบแรงอัดที่เข้าไปในวัดพระธรรมกายเนี่ย

ทั้งทางบกทางอากาศใต้ดินเนี่ยนะคะอาจารย์
คือมันเป็นแรงบีบของการเฝ้ารออยู่ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ

อาจารย์คิดว่าไม่มีผลต่อการตัดสินใจ
หรือการต้องการจะพิสูจน์ตัวเองของเจ้าอาวาส

ออกมาจากวัดเลยเหรอคะจนวันนี้
ลูกศิษย์ครับทั้งหลายเนี่ยที่ใกล้ชิดนะฮะ
ที่เป็นกรรมการบริหารเนี่ย
อยากจะให้ท่านมามอบตัวจะแย่ วันนั้นนะครับ
จัดการสั่งลูกน้องลูกน้องให้เรียบร้อย
เพื่อจะให้ไปมอบตัวเพื่อที่จะมาต่อสู้กันในศาลเรียบร้อยเลย
แต่ว่าพอวินาทีสุดท้ายปุ๊บท่านสั่งเปลี่ยน
อำนาจในการสั่งการของท่านเนี่ยอยู่คนเดียวครับของวัดพระธรรมกาย
ไม่เปลี่ยนนะครับ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วยังไงบัดนี้ก็อย่างนั้น
ท่านยังเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพธรรมอยู่
ไม่มีใครกล้าเถียง ไม่มีใครกล้าแอะถาม
ไม่มีใครกล้าที่จะล่วงละเมิดท่านสั่งต้องเป็นสั่งนะครับ
เพราะงั้นห้ามเถียงห้ามถามทำตามอย่างเดียวเพราะฉะนั้นทั้งหมดทำตามหมด
ไม่มีใครเถียง ไม่มีใครกล้าไปแนะนำว่าถึงเวลาแล้วครับหลวงพ่อที่จะต้องไป
เพราะท่านใช้อารมณ์ ท่านเป็นศิลปิน แล้วไม่มีใครกล้า
อาจารย์คิดว่ามีสมเด็จช่วง เท่านั้นที่จะพูดกับเจ้าอาวาสได้เหรอคะ?
สมเด็จช่วงเป็นพระอุปัชฌาย์ครับ เท่าที่ผ่านมานะฮะ เท่าที่ผ่านมา จากที่มีประสบการณ์เนี่ย
ถ้าสมเด็จช่วงมีดำริอะไร วัดพระธรรมกายสนองหมด ทุกอย่าง แล้วมากกว่าที่ท่านขออีก
แล้วเมื่อจำจำทุดงได้ไหมครับทำจะมีธุดงค์ธรรมชัยครั้งเป็นธรรมยาตราเนี่ยแล้วก็หยุดไป นะครับ
ญาติโยมก็คิดว่าเนี่ย เป็นคนที่ไปประท้วงที่สาราวการที่ปฐุมธานีแล้วก็ไม่ออกมา
ไม่ใช่ครับคนที่หยุดไม่ให้มีธุดงค์ครั้งนั้นเนี่ยไม่มีธรรมยาตราครั้งนั้นคือสมเด็จช่วง
นี่ขอมีสองคำถามคู่กันค่ะคำถามแรกอาจารย์คิดว่าถ้าสมเด็จช่วงพูด เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจะมอบตัวเหรอคะ
มีโอกาสสูง มีโอกาสสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดมาทางรองเจ้าวาดทัตตชีโว ครับ
คำถามที่สองอาจารย์คิดว่าสมเด็จช่วงจะพูดไหมคะ
นี่คือคำถามที่ที่ดีมากเลยครับผมไม่แน่ใจ นะครับว่าสมเด็จช่วงเนี่ย จะตระหนักไหม ในอำนาจของท่านที่มีต่อวัดพระธรรมกาย
แต่ว่าวัดพระธรรมกายฟังท่าน แล้วเคยฟังมาตลอด นะครับ ทุกอย่างที่วัดพระธรรมกายทำไม่เคยทิ้งสมเด็จช่วงเลย
จนกระทั่ง เอาแห่เอา รูปหลวงพ่อสดเนี่ยหนักหนึ่งตันเป็นทองคำบริสุทธิ์เนี่ยเอามาถวายให้ นะครับ
ตั้งแต่สี่สิบกว่าปีถึงปัจจุบันเนี่ย สมเด็จช่วงไม่เคยถูกปฏิเสธแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นการที่สมเด็จช่วง จะถูกปฏิเสธนั้น
มีไหมมีครับแต่ ถ้าตาชีโวเนี่ยจะเป็นคนที่ จะยอมไม่ได้
จะต้องเข้ามาคุยจริงจังล่ะนี่อุปชาสั่ง นะครับ
แล้วคำสั่งอุปชาเนี่ย พระอุปชานี่เหมือนพ่อนะครับ เหมือนพ่อ
แล้วบวชผู้ที่บวชถูกบวชให้เนี่ยเป็นสัทธิวิหาริก
ความสัมพันธ์นี่คือพ่อกับลูก ในทางในในทางจำธรรมเนียมวัดเนี่ย
สำคัญมาก เพราะว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยออกมาจากวัดปากน้ำ
เป็นขบวนการที่เกิดขึ้นจากวัดปากน้ำเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
สิบกว่าปีสมัยที่คุณยายจันทร์ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
แล้วก็ ทุกครั้งที่สมเด็จช่วงสั่ง ปฏิบัติตามหมดเลย
ที่อาจารย์บอกเปิดทางนี้เนี่ยนะคะว่าน่าจะให้สมเด็จช่วงเป็นผู้ไปเจรจา
อาจารย์ คาดหวังว่าสมเด็จช่วงจะไป ใน ในนามของพระอุปชา
ไม่เกี่ยวกับการรักษาการ สมเด็จพระสังฆราชไม่ใช่
แต่ที่ฉันจะถามแบบนี้เท่าที่อาจารย์บอกถึงความเชื่อมโยงซึ่งก็ ไม่ไม่ได้เห็นภาพยากนะคะ
แต่คำถามคือว่าอาจารย์มโนกำลังจะพยายามทำให้ความแน่นแฟน
ใกล้ชิดเกี่ยวพันธุ์ระหว่างสองวัดนี้และพระสองรูปนี้เนี่ย
มันกลายเป็นคนเดียวกัน เหมือนกับโทษนะคะอาจารย์ถ้าเรียนใช้ภาษาแบบคารวาสนะคะ
คืออาจารย์ยิงปืนนัดเดียวต้องการนกสองตัวเหรอคะ
ไม่ใช่เลยครับ ผมตรงไปตรงมาที่สุด
ผมเล่าถึงอีกประวัติอันหนึ่งนะครับ
เมื่อวัดพระธรรมกายสร้างมานะครับในปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ย
เคยมีเหตุการณ์อันหนึ่งนะครับที่เรียกว่าศึกชิงศูนย์
มีความขัดแย้งกัน ระหว่างฤาษีลิงดำนะครับ
คุณวรณีธรรมคุณวรณีสุนทรเวช ซึ่งขณะนั้นเนี่ย
กำลังสองจิตสองใจว่าจะถวายที่ดินให้กับท่านธรรมชโย
หรือจะยกให้กับท่านฤาษีลิงดำ
เนื่องจากความเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์
ศึกชิงศูนย์นั้นเกิดปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
เป็นตอนช่วงที่ผมอยู่ธรรมทายาทรุ่นที่สามพอดี
ขณะนั้นเนี่ย ธรรมทายาทวิ่งมาแจ้งทัตตชีโวว่า
เขากำลังจะมาวันรุ่งขึ้น ทางวัดไม่มีใครรู้เรื่องเลย
แล้วก็มีคนไปได้ยินว่าฤษีลิงดำจะมาวันอาทิตย์

แล้วหนึ่งใน การแก้ไขปัญหาของ ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมขณะนั้นนะฮะ
ไม่ใช่เป็นวัดวัดพระธรรมกาย คือนิมนต์สมเด็จช่วงมา
สมัยนั้นยังเป็นพระธรรมปัญญาบดี ค่ะ
ก็รีบไปไปเชิญท่านมาเลยไปนิมนต์มาตอนเช้าเลย ค่ะ
จากวัดปากน้ำแล้วก็นั่งรถมา
แล้ว สมเด็จท่านตอนนั้นเนี่ยเป็นเป็นพระธรรมก็เป็นอุปัชฌาย์ ค่ะ
ก็ถามท่ามกลางสาธุชนนะครับว่า
ตกลงคุณวรณีจะยก ที่ดินนี้ ให้กับใคร

คุณวรณีก็อึกอักอึกอักอยู่พักหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าให้ท่านทันธรรมชโย

แล้วก็เกิดตอนนั้นจะวางศิลาฤกษ์นะครับ
คนที่วางศิลาเลิกนั้น ตอนนั้นจะเป็นท่านฤาษีลิงดำ
ท่านก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็เปลี่ยนทันทีเลย
สมเด็จช่วงเป็นคนที่ ช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตวัดพระธรรมกายมา

เพราะงั้นความกระชับแน่นของ
วัดสองวัดของสมเด็จนะครับ

ไปแปด
เปื้อน สมเด็จช่วงซึ่งโดนค้านการขึ้นสมเด็จพระสังฆราชอยู่แล้ว

อาจารย์ขออนุญาตนิดเดียวค่ะขอพักสักครู่

จริงแล้วธรรมกายได้ให้ลูกศิษย์ลูกหา
เป็นคนบริหารการสื่อสารกับ สื่อมวลชนตอนนี้เยอะ
และวันนี้เขาพูดถึงอาจารย์สักครู่ค่ะ
ในนามของศิษย์วัดพระธรรมกายขอเรียกร้องผ่านสื่อ
ขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ที่ท่านได้ข้อมูลไม่ว่าจะได้มาจากลูกน้องของท่านหรือใครก็ตาม

ไม่ว่าท่านจะบอกว่าพระเด็จพระคุณหลวงพ่อมีสาย
กำลังจะเดินทางไปพม่าไปอะไรทั้งหลายแหละที่มีให้สัมภาษณ์มานะคะ
ถ้าเมื่อพบว่าไม่เป็นความจริง
ว่าพระเด็จพระคุณหลวงพ่ออาพาธจริงนะคะ
ขอให้มากลับขอเข้ามาพระเด็จพระคุณหลวงพ่อด้วย
และในฐานะที่ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง
ขอให้มีการตรวจสอบข้อมูลหลักฐานต่าง
เพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นถือว่าเป็นกระแสที่สังคมจับตามองค่ะ ทราบแล้วครับ
แต่ก็เป็นวิธีการเดิมๆไหมครับ ท่านกระทำเช่นนี้มา ไม่รู้กี่ครั้งกี่กรณีกี่สถานที่แล้ว
ดังนั้นท่านไปกับนายแพทย์มโนด้วยนี่ครับ
ก็เป็นบุคคลเดิมๆ เป็นการกระทำเดิมๆ
ก็คงจะเป็นเป้าประสงค์เดิมๆหรือไม่

อีกไม่นานวัน คณะศิษยานุศิษย์จะไปยื่นสอบจริยธรร

นายแพทย์มโนที่ธรรมศาสตร์ ครับ
อาจารย์เคยพบกับคุณองค์อาจหรือว่าคุณลีลาวดีไหมคะ
ตั้งแต่ในช่วงที่มีการออกหมายเรียกออกหมายจับจนกระทั่งล่าสุดนี้
ไม่เคยครับ ผมเคยพบคุณลีลาวดี สั้นๆนะครับ
สมัยก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วครั้งหนึ่ง
ส่วนคุณองอาจไม่เคยพบเลย ห่างกันเยอะนะครับ แล้วที่ ที่
ธรรมศาสตร์ก็ไม่น่าจะไกลกันด้วยใช่ไหมคะ

อาจารย์สอนอาจารย์สอนตรงรังสิตถูกไหมคะ?

ไม่ไกลกันข้ามถนนมาก็ถึงแล้วนะฮะ

อาจารย์บอกตั้งแต่ ช่วงแรกว่ามีโอกาส ที่จะหนี

ที่บอกหนีเนี่ยนะคะคือหนีตามข่าวไหมคะ
จะไปประเทศเพื่อนบ้านหรืออาจารย์คิดว่าคือคำว่าหนี

สมมุติ ดี เอส ไอ เข้าไปผมผมคิดว่า ดี เอส ไอ คงต้องบุกนะครับ
แล้วบุกแน่เพราะว่าถ้าเขาไม่ทำเนี่ยเขาผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดต้องบุก

เขาไม่ได้เร่งเพราะงั้นก็เป็นโอกาสนะครับ
แต่ว่าถ้าเขาไม่ทำไม่ได้ เพราะว่ากฎหมายบังคับอยู่

แต่ไม่เจอตัว ผมกะว่าจะไม่เจอนะครับ
ที่ไม่เจอเนี่ยเพราะว่า หนึ่งจิตใจท่านธรรมชโยไม่พร้อม จะเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม นะครับ
ถ้าพร้อมเนี่ยออกมานานแล้ว นะครับ
ไม่เล่นเอาเถิดเจ้าล่ออยู่อย่างนี้

มีที่ไปเยอะแล้วหลายประเทศเนี่ยมีสาขาตั้ง สองร้อยสามสิบ กว่าแห่งทั่วโลกอะ
ถ้าจะหนีนะครับ จริงๆก็หนีได้ มีวิธีง่ายๆเลย ไม่ยากแต่ผมยังไม่อยากจะชี้โพรงให้กระรอกเท่านั้นเอง
ทั้งห้องเงียบกริบเลยนะครับไม่มีใครกล้ากล้าเถียงเลยนะครับแต่ผมยังไม่ขอพูด
แต่ขณะนี้เนี่ยยังอยู่ในวัดพระธรรมกาย
อาจารย์บอกว่าอาจารย์รู้ด้วยซ้ำไปว่าน่าจะอยู่ที่ไหน
และไม่ใช่ที่เดียวกับที่ลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าท่านอยู่ ใช่ครับ
อาจารย์ว่าอยู่ตรงไหนคะ อยู่บริเวณอาคารภาวนานะครับ
ชิดกำแพงด้านทิศตะวันตกสุด ของวัดพระธรรมกายนะครับ
ที่พื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ ไม่ใช่ที่ที่มีมหาเจดีย์อะไรนะฮะ
อันนั้นเป็นสองพันไร่พื้นที่นั้นไม่เกี่ยว
แต่จะอยู่ชิดกับคลองแอนซึ่งเป็นเป็นคลองเล็ก
คลองส่งน้ำของกรมชลประทานเนี่ยแล้วมีถนนเรียบอยู่บริเวณนั้น
แล้วก็ แถบบริเวณนั้นเนี่ยก็อยู่ภายใต้ ดงไม้
ซึ่งมองจากข้างบนจะไม่เห็น เพราะว่าไม้ทึบมากนะครับ เขียว
แล้วก็ใช้เป็นที่สอนสมาธิให้กับลูกศิษย์ใกล้ชิดด้วย
นะครับแล้วมีคนนำอาหารมาถวาย

จะออกจากที่นั่นยังไงคะอาจารย์
มีวิธี มีวิธีครับ

ครับเพราะงั้นวิธีวิธีที่ท่านจะออกมา

อย่างเรียบร้อยนะ ครับมี ค่ะ

ไปได้อย่างสะดวกสบายด้วย

จริงมันมีมาอยู่แล้วเป็นคู่ขนานพยายามจะเชื่อมโยง
กลุ่มก้อนการเมืองฝักฝ่ายว่า
วาดและวัดพระธรรมกายหรือใครที่ตั้งใจจะล้มตั้งใจจะสั่นคลอนวัดพระธรรมกายและตัวเจ้าอาวาสหรือแม้กระทั่งโยงถึงสมเด็จช่วงเนี่ยนะคะ

การเมืองมีทุกที่ครับ
แม้กระทั่งวัดบอกว่าไม่มีการเมืองนะครับ

อันที่จริงทั้งสถาบันการเมืองและวัดเนี่ย

แต่ที่ฉันหมายถึงว่าการเมืองแบนแบบที่เมืองไทยขัดแย้งกันอยู่สองฝ่ายใหญ่ๆเลยนะคะ ครับ
คือตอนนี้พยายามจะทำให้เขาเห็นให้ชัดเลยหรือเปล่าคะ

แล้วคนที่พยายามจะเล่นเขาเนี่ยอีกสีหนึ่ง
คือนี่คือความพยายามหนึ่งที่พยายามจะแสดงออกด้วยป่ะคะ
เพราะมันมีข่าวตามมาค่อยเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะเรื่องนี้อาจารย์
ผมคิดว่าโอกาสจะเป็นอย่างนั้นมีแต่ไม่ใช่ผมนะครับ

แต่ผมทำเพื่อต้องการทำความถูกต้อง

ทำพระธรรมวินัยให้เป็นพระธรรมวินัย

ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ยสิบเก้าปี
จากการรับใช้ใกล้ชิดท่านธรรมชโยมาเนี่ยผมรู้ว่าท่านคิดอย่างไร
แล้วท่านเมื่อเจอประสบการณ์ในชีวิตท่านจะคิดยังไง
เมื่อเจอเรื่องยากท่านคิดยังไง
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับวิธีคิดของท่านยังเหมือนเดิม

แล้วก็ท่านมีอารมณ์ที่สุนทรีย์มากเลย
แล้วเวลาท่านเกิดปัญหาขึ้นปุ๊บเนี่ย ท่านจะหดถอยปุ๊บ
อย่างที่ลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยใกล้ชิดจะตกใจนะครับว่า
ทำไมท่านท่านถึงไม่ตัดสินใจท่านถึงปล่อยเรื่องขนาดนี้
แล้วเวลาคนไปแย้งท่านยังไม่ได้เลย
เพราะงั้นเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบหก เนี่ยนะครับ
ซึ่งมีการคนมาตั้งรับกันเยอะแยะแล้ว ต้องลงทุนมากนะครับ ค่ะ
คนต้องมาตากแดดทั้งพระทั้งทั้งอุบาสิกาอุบาสกเนี่ยมาเป็นพันน่ะ

เนี่ยมันแสดงถึงว่าอำนาจในการสั่งการเนี่ย
ยังมั่นคงมากเลย และผมเชื่อว่า
โยมที่ พระที่ใกล้ชิดเนี่ยได้ไปตะเตรียมเตรียมกับท่านเรียบร้อยแล้ว
ว่าให้มาที่นี่แล้วเป็นทางออกที่ดีที่สุด
อาจารย์ที่เราฟังกันมาทั้งหมดสุดท้ายนะคะ
ซึ่งดิฉันไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ด้วยซ้ำในคำตอบของอาจารย์
แต่ในมุมของอาจารย์ สิบเก้า ปีที่ทำงานอยู่ใกล้ชิดรับใช้กันมาเนี่ยนะคะ
อาจารย์คิดว่าณวันนี้ที่ข่าวเป็นแบบนี้

ท่านก็อารมณ์ พลุ่งพล่าน แล้วก็ ไม่ใช่โกรธนะฮะ
แต่ว่าวิตกกังวล แล้วข้างในลึกๆคือกลัว
แล้วท่านจะกลัวมากเลยกับการต้องไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยท่านทนไม่ได้
ท่านเคยครั้งหนึ่งเนี่ย อาเจียนกลางศาลเป็นเลือดนะครับ
เพราะว่าทนไม่ได้กับการถูกซัก
ถูก ถูกถามถูกคนนู้นต้องพูดอย่างนี้อย่างนั้น
ท่านรับไม่ได้แล้วเวลาออกทีวีเนี่ยนะครับ
ท่านไม่เคยถูกถามอะไรที่ที่ดูแล้วเหมือนคุณจอมขวัญถามผมเนี่ยไม่มี
แต่ท่านจะมีรายการนะจ๊ะ ทำให้คนเชื่อเล่าเป็นตลกบ้างมีเพลงบ้าง
อันนั้นท่านทำได้ แต่ในกรณีที่ต้องเจอเรื่องที่หนักหนาสาหัส ค่ะ
เจอเผชิญหน้าไม่ไหว
เดี๋ยวเราอาจจะได้พบกันอีกค่ะอาจารย์เพราะคดีนี้ไม่น่าจะสั้นนักนะคะ